คุณผู้ชมครับการเมืองของไทยมาถึงวันที่เราต้องคุยเรื่องเกมกันแล้วครับ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงเกมคนรุ่นเก่าคนรุ่นหลัง
อาจจะมองว่าเป็นเรื่องงมงายเล่นเกมไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ
แต่ว่ามาถึงตอนนี้รัฐบาลในยุคของพักเพื่อไทย
เขามองแบบนี้ครับว่าเกมกำลังเป็นอุตสาหกรรมที่จะสามารถสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศได้
คนเล่นเกมไม่ใช่คนงมงายเสมอไป
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นอุตสาหกรรมที่คนเนี่ยลงเข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมนี้เยอะมาก
แล้วก็สามารถสร้างรายได้เข้ามาในประเทศไทยได้มากขึ้นหลังจากนี้ต่อไปจนถึงอนาคต

คนรุ่นเก่าหลายยุคหลายรัฐบาลที่ผ่านมา
มีภาพจำมองว่าเกมเป็นสิ่งมอมเมา

โดยไม่เคยคิดเลยว่าเกมจะกลายเป็นอุตสาหกรรมเป็นแหล่งทำเงินที่สร้างการเติบโตให้กับเศรษฐกิจของประเทศได้
เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้ามากขึ้น
สิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นสิ่งมอมเมากลับกลายเป็นแหล่งรายได้อันมหาศาล
และเมื่อดูผลประกอบการที่ได้จากเกมทั่วโลก
พบว่าอุตสาหกรรมเกมโลกมีมูลค่าราว หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพัน
คาดว่าผู้เล่นเกมบนสมาร์ทโฟนหรือมือถือจะสูงถึง สองพันห้าร้อย ล้านคน
หรือราวหนึ่งในสามของประชากรโลกในปี สองพัน
สำหรับในประเทศไทยพบว่ามีผู้เล่นเกมสูงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านคน
ในปีที่ผ่านมามูลค่าอุตสาหกรรมเกมขยายตัวขึ้นถึงประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
คิดเป็นมูลค่าประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
และมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง
คาดว่าในปีนี้จะมีเม็ดเงินสะพัดประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้านบาท
การที่อุตสาหกรรมเกมมีเม็ดเงินมหาศาลขนาดนี้
จะหยิบจับมาเป็นหนึ่งในเรือทงในการหาเงินเข้าประเทศ
ก็ได้ศึกษาเรื่องของเกมเยอะขึ้นนะคะ
ก็ทราบเลยว่าเนี่ยเกมมันเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่
จะสามารถนำมูลค่าเข้ามาให้ประเทศได้อย่างมากมาย อย่างเกาหลีใต้เนี่ยเขามีอุตสาหกรรมของเกมเนี่ยมีรายได้มูล
แล้วก็คิดว่าถ้าของเราเนี่ยคนมีศักยภาพอยู่แล้ว
ถ้าได้รับการผลักดันทั้งจากภาครัฐบาลและเอกชนร่วมกันเนี่ย
ต้องไปได้ไกลแน่ค่ะเชื่อในศักยภาพของคนไทยค่ะ
ดึงดูดนักลงทุนและบริษัทรายใหญ่ให้เข้ามามีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมนี้มากขึ้น
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยมีผู้เล่นเกมมากกว่า เก้า ล้านคน
และจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบแปดจุดเจ็ด ล้านคนในปี สองพันห้า
คิดเป็นสัดส่วนราวหนึ่งในสี่ของประชากรทั้งประเทศ
จะมีราว สิบ ล้านเจ็ดแสนคน และเมื่อนำตัวเลขของผู้เล่นและผู้ชมมารวมกันจะมีเกือบ สามสิบ ล้านคน
นั่นหมายถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
และจากจุดนี้จะเป็นการสร้างอาชีพและธุรกิจใหม่
ไม่ว่าจะเป็นนักแข่งนักภาคเจ้าของทีมผู้จัดการแข่งขัน
จากการสร้างอาชีพแล้วยังกระตุ้นการเติบโตให้กับอีกหลายธุรกิจด้วย
เช่นธุรกิจฮาร์ดแวร์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์โทรศัพท์
ธุรกิจผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต
รวมไปถึงธุรกิจให้เช่าสถานที่ในการจัดการแข่งขัน
และที่พักธุรกิจสื่อถ่ายทอดการแข่งขัน
ห่วงเวลาหนึ่งเกมถูกมองว่าเป็นสิ่งมอมเมาเยาวชน
แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปสิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายก็กลายเป็นพระเอก
เพื่อผลักดันอุตสาหกรรมนี้ให้ถูกทาง
และเป็นความหวังในการสร้างเม็ดเงินให้กับเศรษฐกิจของไทย
แต่สิ่งที่ต้องรอดูก็คือรัฐบาลนี้จะฉกฉวยโอกาสได้มากแค่ไหน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน